สวัสดีครับพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยก่อนที่เราจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรานะครับในการลิขิตชีวิตประเทศไทยนะครับแน่นอนวันนี้หลายพื้นที่โอ้อากาศร้อนเหลือเกินวันพรุ่งนี้จะออกไปใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีฝนจะมีลมมาช่วยดับร้อนบ้างหรือเปล่า
นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยหลักๆที่จะเข้ามาก็คือเรื่องของอากาศหนาวจากประเทศจีนนะครับตอนนี้กำลังค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมนะครับวันนี้เนี่ยนะครับหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกเนี่ยนะครับเริ่มมีฝนเข้ามากระจายแล้วก็ลมเริ่มแรงนะครับอุณหภูมิก็ลดลงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะวันเลือกตั้งครับอากาศนั้นค่อนข้างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับจากสี่สิบเนี่ยนะครับลงมาเหลือเพียงแค่สามสิบต้นๆเท่านั้น
ซึ่งแน่นอนครับก็เป็นผลพวงจากกลุ่มฝนที่มีการคาดการณ์ว่าจะเข้ามาตกในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็มีกระแสลมเข้ามาพัดผ่านในบริเวณดังกล่าวนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เรื่องของรังสี ยู วี เนี่ยนะครับก็อ่อนค่าลงด้วยนะครับโดยเฉพาะบริเวณอีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกเนี่ยนะครับลดลงเยอะเลยทีเดียวส่วนนี้คือภาพรวมฝนในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับส่วนใหญ่นั้นจะกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับซึ่งหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูตามช่วงเวลากันนะครับช่วงเช้าเนี่ยนะครับ

ที่มาย้ำเตือนกันก่อนที่เราจะไปใช้สิทธิ์กันวันพรุ่งนี้นะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ